คอซะอย่างนั้น คนที่พบเห็นหลีกเลี่ยงและออกห่างบุคคลอันตรายคนนี้ด้วย
นี่เขาโพสต์ไว้ในกลุ่มคนรักนาเฉลียงเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์นะฮะ
คนเจ็บก็คือคุณอภิษฎนะครับอายุสี่สิบสองปี
เป็นคนพื้นที่ตำบลยางงามอำเภอหนองไผ่ที่เพชรบูรณ์ นี่ร่องรอยยังมีนะฮะ ค่ะ
โอ้โห แผลเยอะเหมือนกันนะ คงจะล้มลงไปด้วยอะนี่ฮะโดนเข้าไปเนี่ยครับ
ทุกผู้ชมครับคุณอภิษฎบอกว่าวันนั้นเนี่ยคือเช้าสิบสามมิถุนายน
ขี่จักรยานยนต์ไปซื้อนมกล่องให้ลูกนะลูกอายุหกขวบที่ร้านค้านะ
ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวลูกจะไปโรงเรียนจังหวะออกมาจากร้านเนี่ย
ก้าวขาจะขึ้นจักรยานยนต์อยู่อยู่เนี่ยถูกผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นคนสติไม่ดีถีบเข้ามาเข้าก้านคอเลย
จนล้มไปทั้งคนแล้วก็รถจักรยานยนต์คือถีบเสร็จยังไม่ได้ไปไหนนะฮะ
ค่ะ มาชี้หน้าด่าคุณอภิษฎเขาหาว่าเนี่ยไปหาเรื่องคนนั้นก่อน
หาเรื่องผู้ชายคนนั้นเขาก่อนทั้งทั้งที่เขาไม่เคยมีเรื่องอะไรกันก่อนเลย แล้วโดนได้ยังไงครับนะ โดนแบบไม่รู้ตัวครับ ประมาณวานึงครับประมาณเม็ดนึงได้ครับ ครับไม่เคยทำไม่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนครับ ตัว อืม แต่เราก็ไม่ทันระวังตัว อ๋อครับ อืม ไม่ทันระวังตัวเลย ครับ
ตรงไหนครับนะ โดน คอพอดี โอ้โห ไม่ทันระวังตัวอยู่แล้วนะฮะ
เพราะไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อในวุฒิเนี่ยนะครับ
ชาวบ้านเขาบอกเขาหวาดภาวะกันอยู่แล้วผู้ชายคนนี้
เพราะว่าปกติชอบขี่จักรยาน
เวลาขี่จักรยานไปไหนมาไหนจะเอาไม้หน้าสามใส่ตะก้าหน้ารถไปด้วย
มีชาวบ้านถูกทำร้ายมาแล้วหลายคน
เคยไปแจ้งความที่สพนาเฉลี่ยง คือตำรวจเขาก็มาดูให้นั่นแหละ
บางทีคุมตัวไปเสร็จเรียบร้อยก็ต้องปล่อยออกมาเพราะเป็นคนสติไม่ดี
ท่านผู้ชมครับวันนี้ฝ่ายปกครองที่อำเภอหนองไผ่
และตำรวจสพนาเฉลียงผู้ใหญ่บ้านด้วยกำนันด้วย
ลงพื้นที่ไปที่บ้านของวุฒินะฮะวุฒินี่เป็นชายอายุสี่สิบปี
อยู่ที่หมู่สองบ้านยางงามตะบนยางงามอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์
คือสติไม่ดี ผู้ปกครองญาติพี่น้องพ่อแม่ก็ต้องดูแลใช่ไหม
นี่ฮะมาที่บ้านเนี่ยไปเจอตัวกำลังขี่จักรยานอยู่ในในหมู่บ้านพอดีนะฮะ อ่านี่นี่
ทีแรกไปที่บ้านเนี่ยไม่เจอนี่เจอวุฒิขี่จักรยานอยู่พอดี
ที่ไปกระโดดถีบเขาเนี่ยนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ก็เลยต้องคุมตัวไปนะแล้วก็เอาไปส่งโรงพยาบาลหนองไผ่นะครับ
ไปตรวจร่างกายถ้ามีอาการทางจิตประสาทก็ต้องส่งบำบัดต่อไป
พ่อแม่เขาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะฮะ
ส่วนตัวในวุฒินี้เขาก็จะลักษณะพูดจาวกวนหน่อย
คือเขาเหมือนกับเขาจำได้นะวันนั้นว่าไปทำร้ายคุณอภิษฎ
แต่อ้างว่าคุณอภิษฎเนี่ยไปเล่นไฮโลแล้วโกงเงินเขาก่อน
เขาก็เลยโมโหก็เลยไปก่อเหตุแบบนั้นเกิดขึ้น
แล้วยังบอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความจับคุณอภิษฎด้วยนะ

มีเรื่องอะไรกับเขาไหมไม่เคยครับมันไปต้มผมครับพาผมไปเล่นสนุกกับไอ้โกะ
เหรอ รู้จักกับเขาไหม

เหตุไม่รู้จักเหรอ ใครก็ไม่รู้ มันพวกเดียวไงโก้ครับมันชวนผมไปเล่นไฮโลมันโกงไฮโลผมทำไร่ตั้งห้าปี ผมก็เลย
จะไปแจ้งความจับเป็นนี่เนี่ยตอนมันไม่ไฮโลอะ
งั้นเดี๋ยวไปแจ้งที่โรงพักเลยตอนนี้ ครับครับครับ เดี๋ยวขึ้นรถไปที่โรงพักเนาะ ครับ ไปขึ้นรถ ครับครับ อ้าว ก็ ค่ะ

แต่พาไปโรงพยาบาลแล้วล่ะ อืมคือ

แต่ไอ้ข้ออ้างสาเหตุที่ทำคือแบบพูดไปเรื่อยเลยไง